การที่สลดใจเหลือเกินกับคนที่รักสัตว์นะ
มีคนหนึ่งเขานำรถกระบะเอาแมวบรรทุกไปทิ้งไว้ในวัดที่สงขรา
วัดนั้นมีหมาจรจัดอยู่เป็นฝูงใหญ่คุณผู้ชม แมวถูกหมารุมกัดตายหมู่ สามสิบสาม ตัวนะครับ
มันไม่น่าจะเกิดเหตุการณ์แบบนี้จริงนะ
คือเอาแมวมาปล่อยเยอะขนาดนี้ก็ว่าแย่แล้วนะคะ
แต่มาปล่อยในวัดที่รู้อยู่แล้วว่ามีหมาจรจัดเยอะขนาดนี้คือแมวกับหมามัน มันเป็นเพื่อนกันยากค่ะ
ถ้าไม่ได้เลี้ยงกันมาตั้งแต่เด็กจริงจริงอะ คือพูดง่ายอะเอามันมาตายอะ เออ อืม
ตั้งใจมามาตายอะคือปล่อยให้หมากัดตายอย่างนี้เหรอนะฮะ
กลุ่มชาวบ้านที่อยู่ในบริเวณวัดทุ่งงายที่อำเภอหัดใหญ่จังหวัดสงขลา
ช่วยกันนำซากแมว สามสิบสาม ตัว สายรถสามล้อพ่วงข้างนำไปฝังในสุสานของหมู่บ้านครับ
ท่ามกลางความหดหูใจเพราะไม่คิดว่าจะเกิดเหตุการณ์ที่ทำให้แมวมาตายหมู่มากขนาดนี้
ชาวบ้านเขาบอกว่าแมวทั้งหมดมี สามสิบหก ตัวถูกหมอถูกหมาจรจัดในวัดกว่า ยี่สิบ ตัว
รุมกัดตายไปสามสิบสามตัวเหลือเพียงสามตัวรอดมาได้
เบื้องต้นดูนี่กล้องวงจรปิดเมื่อสักครู่เห็นนะ
บริเวณหน้าวัดพบว่ามีคนนำแมวใส่กรงเหล็กใส่กล่องกระดาษบรรทุกมากับรถกระบะในภาพเมื่อสักครู่
แอบไปปล่อยทิ้งในวัดช่วงตีสามของวันที่แปดธันวาคม

มามาทิ้งแล้วก็ไปเลย ใส่กล่องนะฮะ ค่ะ ใส่กล่องแล้วก็ใส่ใส่กรงมาค่ะเป็นกรงเหล็ก เป็นกรงเหล็กวางเลยมาวางแล้วก็ แล้วก็พอ มาวางเลยค่ะ
มาบอกหน่อยว่าเราควรจะจัดการกับปัญหาอย่างนี้อย่างไรดี คุณมีแมวเยอะขนาดนี้ คุณเอาไป
ปล่อยไว้ทำไมแบบนี้แล้วมันตายหมู่แบบเนี้ย
แมวก็ชีวิตนะคะ เออมันก็มีหัวจิตหัวใจเหมือนกันนะเออ
นะครับนอกจากนี้กลุ่มชาวบ้านก็ยังหามรือกันกับผู้ใหญ่บ้าน
เตรียมจะแจ้งความต่อตำรวจให้สืบสวนเอาผิดคน
ใจร้ายคนนั้นที่เอาแมวไปทิ้งคาดว่าน่าจะเป็นแมวที่มีการเลี้ยงรวมกันเยอะ
ในพื้นที่ใดพื้นที่หนึ่งของอำเภอหาดใหญ่แต่ว่าเลี้ยงไม่ไหว
ก็เลยแอบเอาใส่กรงใส่กล่องใส่กระบะมาปล่อยเอาไว้ในวัดทุ่งนาแห่งนี้
ที่เขาเหมือนกับเปิดหาหา บ้าน อะเออให้หาเจ้าของ ใหม่
ให้น้องแมวถ้าเราเลี้ยงไม่ไหวก็เอาไปฝาก
บอกว่าเออมีใครอยากจะรับแมวไปเลี้ยงดูอะไรแบบนี้
คุณจะรู้ไหมว่าคุณทำให้มันตายตั้งสามสิบสามตัวนะ
ตัวต่อให้เป็นแมวมันก็เท่ากับ สามสิบสาม ชีวิตนะคะ
ใช่ครับคุณค่าของชีวิตมันไม่ได้ต่างกันมากมายขนาดนั้นหรอกค่ะอืม